เรามีบรรยากาศของการขอโชคลาภ
ล่าสุดนี้นะคะเขาเจอต้นตะเคียนทองที่จมน้ำกว่าสองร้อยปี

บูชาเข้าไปกราบไหว้นะคะเราไปดูกันหน่อยค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
นี่นะคะเป็นบริเวณพื้นที่
วัดห้วยทรายขาวตำบลกำเนิดนพคุณอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ครับ
พระธีรศักดิ์ฉันทโกหรืออาจารย์สิงห์พร้อมด้วยวัยยาวัจกรและพระมหาสมจริงสุวรรณโชโตเจ้าอาวาสวัดห้วยทรายขาวก็เดินทางไป
บริเวณคลองบางสะพานด้านหลังตลาดท่าเกวียนหน้าโรงเรียนอนุบาลบางสะพานนี่เราบอกพื้นที่เลยนะ
ไปสำรวจพื้นที่ก่อนที่จะเริ่มประกอบพิธีบวงสวงนะคะทำไมล่ะเพราะชาวบ้านเขาแจ้งมา
บอกว่าคนขับรถแบ็คโฮของบริษัทรับเหมาตอกเสาเข็มกั้นแนวตลิ่งป้องกันน้ำท่วมเนี่ย
พยายามจะยกซากต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ขวางลำคลองอยู่นะคะ
เขาก็ใช้วิธีการใช้รถแบ็คโฮสองคัน

พอมาดูเอ๊ะทำไมเป็นไม้อะไรจะหนักจะใหญ่ขนาดนั้น
พบว่าเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ก็คือไม้ตะเคียนทองอายุกว่าสองร้อยปี
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ความยาวลำต้นเนี่ยยี่สิบเมตรเลยนะคะ
วัยยาวัชกรไม่รอช้าล่ะค่ะจุดทูบเทียนขอขมา
ท่ามกลางผู้คนและนักเสี่ยงโชคที่เฝ้ารอดูพิธีก็หวังจะขอเลขเด็ดขอโชคลาภกันล่ะ
เชื่อกันอยู่แล้วนะคะว่าไม้ตะเคียนทองโบราณเนี่ยก็เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ด้านอาจารย์สิงห์ก็ตั้งจิตอธิษฐานค่ะโดยเชื่อว่าในบริเวณใกล้เคียงจะมีต้นตะเคียนทองอีกหนึ่ง
ต้นฝังอยู่เป็นต้นตะเคียนทองพี่น้องสองต้น ครับ
ก็ต้องเริ่มทำพิธีแบบนี้ก่อนที่จะนำขึ้นมา
แล้วก็แน่นอนล่ะหลังจากนี้วัดห้วยทรายขาวก็จะมีประชาชนหลั่งไหลกันไปเยอะเลย